ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับคือสามีเนี่ยเขาระแวงว่าภรรยาจะมีคนอื่นหรือเปล่า
หลังจากนั้นพบสัญญาณของภรรยาเนี่ยนะฮะไปกับรถคันหนึ่ง
เขาก็ขับรถไล่ตามเลยนะครับ รถคันนั้นเนี่ยไปเสียหลักนะฮะ
ไปหลุดโค้งตกข้างทาง แล้วภรรยาก็เจ็บอยู่นี่
ส่วนผู้ชายที่ขับรถมาด้วยกับภรรยาเนี่ยวิ่งหนีไปเลย
เขาบอกวิ่งหนีไปเลยนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามนะครับ
ตีสามคืนที่ผ่านมานี่รถคันนี้นะครับ ตกข้างทางแบบนี้เลยนะฮะ
เบิร์ตไปไหนมาเนี่ย กันชนหน้านี่หลุดมาอย่างนี้เลยยางเยิงนี่แตกหมดนะครับ
เป็นทางโค้งนะครับจะเบี่ยงเข้าด่านบางวัว
มอเตอร์เวย์กมสี่สิบฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ
ในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผู้หญิงที่บาดเจ็บอยู่อายุสามสิบสามนะฮะ
เสื้อขาวนี่สามีเขาอายุสี่สิบสองนะครับก็คอยดูแลอยู่นะ
ก่อนที่กู้ภัยก็จะมาพาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
คนที่พามาเนี่ยเขาบอกชื่อในที อ่า สามีสมมุติชื่อคุณเอก็แล้วกันนะ ค่ะ
ภรรยาชื่อคุณสากันแล้วกันนะครับนี่ฮะคุณเอเนี่ยสามีของคนเจ็บบอกว่า
ว่าจะเดินทางไปไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับหรือว่าใครมารับยังไงก็นี่ฮะ
พบว่ามีในทีเนี่ยเป็นเพื่อนเขานะความจริงเป็นเพื่อนเขานะฮะ
อายุสามสิบเก้า ขับรถมารับภรรยาออกไปก็เลยขับรถไล่ตาม
ตามมาจากอำเภอนายายอามจันทบุรีนะฮะ มาถึงตรงบางปะกงเนี่ยฮะ
ฉะเชิงเซาเนี่ยแปดสิบกิโลเมตรได้ตามมาทันกันตรงนี้
ช่วงจุดพักรถมอเตอร์เวย์ แล้วทีนี้ ในทีเนี่ยเขารู้ตัว
เขาก็เลยขับรถพยายามหลบหนีนะคุณเอบอกว่าก็พยายามขับไล่ตามภรรยา
นี่ถึงขั้นเปิดกระจกลงมาโบกมือบอกให้ชะลอความเร็วให้จอดรถมาคุยกัน
แต่ตัวของในทีเขาไม่ยอมจอดสุดท้ายเนี่ยเร่งเครื่องแล้วก็ไปเสียหลัก
ตรงทางโค้ง นี่ฮะรถพุ่งลงข้างทางนะครับเฉียวชนแบรีเออร์ขอบทางด้วย
ถนนตรงนี้คุณเอบอกผมก็จอดรถแล้วก็ลงมาดู
เห็นตัวในทีเนี่ยเปิดประตูรถแล้ววิ่งหนีไปเลย

คุณเอก็เลยต้องไปโบกรถขอความช่วยเหลือนะฮะ

แล้วเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาพาตัวภรรยาส่งโรงพยาบาล
พลิกมาเลย ไม่เล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังเขาจะได้รู้ ฮะ เนี่ยพี่

อ้าว คือนั่นน่ะเมียเขา

แต่ผมมาทำตรงนี้มาทำตรงมอเตอร์เวย์นี่

เมียใครเมียคนขับรถที่คว่ำเหรอหรือยังไง

แต่อีกคนนึงเนี่ยขับรถพามา

ตัวของในทีเนี่ยที่วิ่งหนีไปเนี่ย

ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตรนะครับ

นี่กู้ภัยก็ต้องไปพาตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน

วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้เจอกับคนที่ไปจอดรถช่วยเหลือนะครับ

บอกว่าเห็นรถกระบะของสามีคนเจ็บ
เขาจอดอยู่แล้วก็เขาก็โบกมือขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นตัวสามีนี่ยังอารมณ์ร้อนอยู่เลย
ตะโกนใส่ภรรยาที่นอนเจ็บอยู่บอก
เนี่ยเห็นไหมมากับเขาแล้วก็พอเกิดเรื่องเขาก็ทิ้งเห็นไหม
สุดท้ายคนที่มาช่วยก็คือตัวสามี
ซึ่งทางฝั่งภรรยาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร

ก็อาจจะเจ็บอยู่ด้วยนะฮะ
ส่วนตัวของสามีเนี่ยเขาบอกว่าเขาระแคะระคายภรรยามานานแล้ว
แล้วก็มาจับได้เมื่อคืนนี้นี่แหละ
ทีแรกเนี่ยไม่โกรธเท่าไหร่
อันนี้เขาบอกว่าเขาไม่โกรธเท่าไหร่ทีแรก
เพราะว่าเห็นภรรยาบาดเจ็บก็เลยสงสาร
แต่พอไปค้นในรถนะที่พังเสียหายอยู่ที่
ไหลทางเนี่ยนะฮะที่ข้างล่างเนี่ยเกาะกลางเนี่ย
เขาบอกเขาไปเจอเจลหล่อลื่นในรถ

ตอนนี้กำลังตามตัวหาเพื่อนชายคนนั้นนะครับ
ที่ทิ้งภรรยาเข้าไปตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
ประกาศล่าตัวเลยนะ ถ้าใครตามเจอเนี่ย
มาเอาไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
ถ้ากระทืบหรือตบให้ด้วยเพิ่มให้อีก
ห้าพันบาทนะถ้าตบอย่างเดียวเนี่ย

การหงุดหงิดแบบว่า ไม่พอใจโวยวายประมาณว่ามาทำเขาทำไม และเห็นไหมมันวิ่ง
ไปเนี่ยมันช่วยมึงไหมอะไรครับพูดประมาณนี้ครับอาจจะพูดไม่เพราะนะครับ ใช่ พอเราดูแล้วเราก็เอ๊ะมันคือเรื่องอะไรน่าจะเป็นเรื่องของแบบสามีภรรยา
ใช่ครับพยายามตอนแรกผมคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่พอถาม พอเราถามไปปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยหนีมากับคนนี้
เบื้องต้นเขาบอกว่าเหมือน หนีมากับผู้ชายคนนี้แล้วจะเรียกคุยแล้วเขาไม่จอดครับ
เขาหนีและน่าจะมาแรง และคงไม่ชินทางที่นี่ก็เลย หลุดโค้งมานี่ครับ
แต่คุณเอก็ต้องระวังนะคือขับรถไล่ตามไล่บี้เขาแล้วเขาประสบอุบัติเหตุ
เกิดเขาตายขึ้นมาหรือว่า นำไปสู่เหตุการณ์ทำให้เขาเจ็บหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
เขาอาจจะฟ้องเอาได้นะเพราะว่าคุณขับรถไล่บี้เขาไงใช่ไหม
ไม่รู้ว่าไล่ขนาดไหนเราก็ไม่ได้เห็นภาพตอนจังหวะไล่
ส่วนที่โพสต์ว่าให้ค่าหัวใครทำร้ายให้เงิน
คงโพสต์ด้วยความโมโหแหละเพราะว่าทำแบบนั้นไม่ได้หรอกมันก็ผิดกฎหมาย
ร่างกาย เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย
ทีนี้จะเอายังไงกันต่อนะครับ
คุณสุชาดาได้โทรไปคุยกับคุณเอนะฮะสามีของคนเจ็บ คุณเอเนี่ยบอกว่ารู้จักกับในทีนะเพราะว่าเป็นเพื่อนผู้ชายกันเป็นเพื่อนกันนะฮะเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้ว
เกิดเหตุได้คุยกับ เมียแล้ว นะบอกว่าเออยังไง ก็ ให้ จบซะอืม อันนี้ก็คือ หนักพอสมควร เลย
ถ้ายังไม่จบอีกเนี่ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันอีกทีนึง
เอาเป็นว่าณขณะนี้ถือว่าเคลียร์กันแล้วยืนยันว่ายังไม่เลิกกัน
และยังไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไรใครนะเดี๋ยวจะเคลียร์กันเองในครอบครัวก่อน
เป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือว่า ยังไง อืมอืมเรื่องนี้ไม่ได้แจ้งความใช่ไหมพี่ เข้าใจผิดครับ ตามครับ แต่ต้องไปตามเขามาทำรถ อืม อืมก็
คือสงสัยมานานแล้วใช่ไหมคะ?
แล้ววันนั้นคือเขาตั้งใจจะหนีออกจากบ้านเลยไหมเห็นว่า
ทางกู้ภัยบอกว่ามีขนเสื้อพงเสื้อผ้าออกมาด้วย
อาจารย์อะไร
ส่วนอาการของคนเจ็บนะครับก็ถือว่าหนักนะครับ
กระดูกสันหลังยุบนะฮะ ตอนนี้ยังขยับตัวไม่ได้
หลังจากหายดีต้องรอการกายภาพด้วยนะครับเพื่อรักษาอาการต่อไป